คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการของกู้ภัยในจังหวัดชนบุรีนะคะ
ต้องสวมบทเป็นไกรทอง
ล่าจราเข้ความยาวของเขาสองเมตร
ใช้มาสองวิธีสามวิธียังไงเขาก็ไม่ออกมา

สุดท้ายค่ะฝนตกลอยคอขึ้นมาเอง
เขาก็เลยใช้เชือกเป็นทำเป็นบ่วงคล้องมาได้โดยง่าย
แต่ว่าเขาตัวใหญ่ก็ต้องใช้กำลัง ห้าถึงหก คนเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงชนบุรีพร้อมอุปกรณ์
เข้าไปจับจราเข้ขนาดใหญ่เขาลอยคอนะคะ
เห็นแต่ส่วนหัวเขานะ น่ากลัวเหมือนกันนะ
เห็นให้ลอยคอออกโผล่ออกมาแค่บางส่วนน่ากลัวนะ
ลอยคออยู่ภายในหนองน้ำบ้านมาบกรูดในตำบลบ้านบึง
เจ้าหน้าที่ตอนแรกพยายามใช้หลายวิธีนะ
เป็นการล่อให้จราเข้โผล่ขึ้นมาจากน้ำ
ว่าจะเป็นเอากระดูกไก่มาวางไว้เป็นจุด
กะจะให้เขาขึ้นมากินแต่ก็ไม่เป็นผลนะ
กู้ภัยไม่ถอดใจค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นวิธีเหวี่ยงแหจับ
ชั่วโมงก็ยังไม่ได้อีกค่ะ
จนกระทั่งรอไปรอมา สี่ห้า ชั่วโมงฝนตกลงมา
จราเข้ลอยคอขึ้นมาเฉยเลยนะคะ
ทางกู้ภัยก็เลยเอาเชือกทำเป็นบ่วง
แล้วค่อยยื่นไปคล้องคอจราเข้ขึ้นมาได้
แต่ว่าก็ต้องใช้แรงคนประมาณห้าถึงหกคน

ท่ามกลางความโล่งใจของชาวบ้าน
ว่าก่อนหน้านี้หวาดภาวะกลัวจะได้รับอันตรายนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นจราเข้น้ำจืด
ความยาวสองเมตรน้ำหนัก ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม
แล้วก็จะได้ส่งจราเข้ตัวนี้ไปให้สวนเสือศรีราชาต่อไปค่ะ
กู้ภัยนี้ทำได้ทุกอย่างจริงนะจับได้ทุกตัวจริงนะฮะ